คือเขาออกไปหาปลานะครับห่างจากบ้านแค่สามร้อยเมตรครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่กลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่สองตะม
บ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดสตูนนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาก็เลยไปตรวจสอบ
ผู้ตายชื่อว่านายบัญญัติหลงโซะอายุสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ
อยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุแค่สามร้อยเมตร
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าที่กกหูด้านขวานะครับ
กระสุนยังฝังในอยู่เลยนะฮะหนึ่งนัด
จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าผู้ตายมีอาชีพรับซื้อหมากแล้วก็จะเอาไปผ่าขายนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุ เมื่อวานนี้ออกจากบ้าน บอกว่าจะไปหาปลาตามทุ่งนา
แล้วทีนี้ระหว่างที่ออกไปหาปลาเนี่ยฝนตกลงมาหนักมาก
จนสามทุ่มแล้วยังไม่ได้กลับเข้าบ้าน ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าช่วงเวลานั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
แต่มันมืดแล้วก็ไม่มีใครกล้าออกมาดูว่ามันเป็นเสียงปืนจากไหนอะไรยังไง
จนเช้า ถึงมีคนไปเจอนายบัญญัตินอนเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนา
พร้อมกับถุงใส่ปลาที่ไปหามาเนี่ยยังตกอยู่ใกล้ศพเลยนะครับ
ตำรวจก็เรียกตัวพ่อกับแม่ของ นายบัญญัติให้มาตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุอาจจะมาจากเรื่องส่วนตัวหรือว่าการมีปัญหาขัดแย้งกับใครอะไรยังไง
เพราะจากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายเองก็มีคู่อริอยู่หลายคน
อาจจะตามมาทำร้ายกันเมื่อคืนนี้ก็ได้นะครับมายิงกันแบบระยะประชิดเลย
แม่ของผู้ตาย ซึ่งเป็นแม่เลี้ยงนะฮะ บอกว่าลูกชายออกจากบ้านไปหาปลาจะมาทำกับข้าว
บอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาสักค่ำก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดประมาณสามทุ่ม
ตอนนั้นตัวเองก็ยอมรับว่าก็ใจคอไม่ดีนะ แล้วฝนตกด้วยเลยยังไม่ได้ออกไปหากันนะครับ
จนกระทั่ง ประมาณสักตีสองนะครับ ลูกชายก็ยังไม่มาอีกนะก็ชวนแฟนออกไปตามหา
แต่มันมืดฮะหาไม่เจอยอมรับว่าตอนนั้นก็คิดไปต่างนานากลัวว่าลูกจะมีเหตุร้าย
พอเช้าออกตามหาอีกครั้งหนึ่งแล้วประมาณเจ็ดแปดโมงเช้านี่แหละ
ขี่จักรยานยนต์มองไปที่ทุ่งนาเห็นเสื้อสีแดงอยู่กลางทุ่งนา
คิดว่าใช่ลูกแน่เพราะจำเสื้อได้นะครับเดินไปดูก็ใช่จริงช็อกเลยนะฮะ
เพราะว่าลูกชายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่จมกองเลือดนะครับ
คือ แม้ว่าจะมีการสอบสวนเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ตายไว้หลายอย่าง
แต่ว่าทางแม่เขายืนยันว่าลูกชายไม่มีศัตรูที่ไหนนะ
ช่วยที่บ้านทำงาน ไปเก็บลูกหมาก มาผ่าขายหาปลาในคูคลองมาทำกับข้าวนะครับ
แต่ว่าพ่อของผู้ตายบอกว่าลูกชายเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด
หรือเป็นเด็กแว้นที่ไหนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถือว่าเป็นกรรม
ไม่รู้จะให้เบาะแสกับตำรวจยังไงเพราะว่าลูกเองก็ไม่ได้มีเพื่อนอะไรมากมาย
คาดคิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แต่ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุสอบสวนแล้วนะครับ
พบว่าผู้ตายนั้นมีบาดแผลจากคมกระสุนอยู่สามรูที่ศีรษะ
จากตัวผู้ตายมีไฟฉายติดบนศีรษะตกอยู่ด้วย
คล้ายกับว่าผู้ตายต้องวิ่งหนีอะไรมา
กำลังสืบสวนหาสาเหตุกันอยู่นะครับแต่เบื้องต้น
อะไรบางเรื่องที่อาจจะมานำสู่การตามมาฆ่ากัน
พื้นที่นี้ก็เคยเกิดปัญหาขโมยวัวของชาวบ้าน
ชำแหละในปีที่แล้วนะฮะทุ่งนาหลังเก็บเกี่ยว
สร้างความหวัดภาวะให้กับชาวบ้านอยู่

ของในพื้นที่อะไรก็มีอยู่